จากลบบุรีคุณผู้ชมทีนี้มาเอาใจชาวกรุงกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถนนหลายเส้นเลยในกรุงเทพมหานคร
มีการทำรถไฟฟ้า พอก่อสร้างรถไฟฟ้ารถมันก็ติดติดติดติด
ลาดพร้าวเนี่ยนะทำเอาปวดร้าวทุกเช้าเย็น
รามคำแหงแผงฤทธิ์ในชั่วโมงเร่งด่วน
ที่ไปเส้นใช่ใครที่ไปเส้นตรงนี้เนี่ยนะคะก็คงได้เจอเหตุการณ์แบบนี้แหละ
ทีนี้ค่ะทางขอสมกก็ต้องการที่จะช่วยเหลือผู้โดยสาร
โดยการที่จัดรถบริการขึ้นทางด่วนแล้วรถบริการติดแอร์ด้วยนะคะ
เป็นรถฟรีค่ะใครที่สนใจเนี่ยเริ่มไปใช้บริการได้เลยตั้งแต่วันนี้นะคะ
เดี๋ยวไปดูกันคุณผู้ชมนี่แหละคือนายประยูนช่วยแก้วนะคะ
ทางด้านรักษาการผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขอสมก.
ก็บอกค่ะบอกว่าตั้งแต่วันนี้ทางขอสมกจะจัดรถโดยสารประจำทาง
ฟรีสองสายพิเศษค่ะที่จะขึ้นทางด่วน
เรื่องนี้คุณต้องตรวจสอบให้ดีหมายถึงว่าคุณผู้ชมที่เป็นผู้ใช้รถเหล่านี้นะ
ผู้ใช้บริการเหล่านี้นะครับต้องดูหมายเลขสายให้ดีด้วยนะ
ถูกต้องเดี๋ยวเราบอกรายละเอียดนะคะเพราะว่าสองสายที่จะขึ้นทางด่วนนี้
เป็นการเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดบริเวณที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้า
อย่างที่บอกไงลาดพร้าวเนี่ยติดมากเลย รามคำแหงก็ด้วยนะคะ ครับ
ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นโครงการแก้ไขปัญหาจราจรในเขตกรุงเทพและปริมณฑลของรัฐบาล
มาฟังกันหน่อยค่ะเผื่อใครใช้บริการสองสายนี้อยู่นะคะ
จะได้เลือกขึ้นได้ถูก สายแรกเส้นทางแรกค่ะ คือสาย หนึ่งสี่
อู่แพร่กษาบ่อดินหมอชิดสองระยะทางตรงนี้ก็คือห้าสิบกิโลเมตร
เป็นการเลี่ยงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
แล้วเขาก็ให้บริการนะคะเป็นรถยูโรทูทั้งหมด หก คัน
รับส่งระหว่างทางรถออกทุกสามสิบนาทีทุกครึ่งชั่วโมงนี่แหละค่ะ

สายแรกอธิบายเส้นทางอีกนิดหนึ่งนะฮะก็เริ่มต้นที่อู่แพร่กษาบ่อดิน
แล้วก็ไปถนนเทศบาลบางปู สามสิบเก้า ถนนแพร่กษา ถนนสายลวด ถนนศรีสมุทร
ถนนสุขุมวิทย์ถนนศรีนครินถนนพระรามเก้าและถึงจะขึ้นทางด่วน
ใช่แล้ว อันนี้คือรับส่งระหว่างทางด้วยไง
ส่วนสายที่สองค่ะคุณผู้ชมสายหนึ่งหกแปดตลาดมินบุรีอนุสาวรีชัย
ตรงนี้สายนี้เป็นการเลี่ยงเส้นทางก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม
แล้วเขาก็จะให้บริการเป็นรถยูโรทูหกคัน
สายนี้ไม่จอดรับส่งระหว่างทางนะคะ

แล้วรถจะออกทุกยี่สิบนาที
ดังนั้นแจ้งเส้นทางหน่อยฮะตลาดมีนบุรีถนนศรีหบุรานุกิจ
ถนนร่มกล้าวถนนรามคำแหงถนนกาญจนาพิเศษ
ด่านทัพช้างไปตามทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ด
แล้วก็ผ่านด่วนศรีนครินผ่านด่านอโศกสี่ลงด่านพะหนโยธิน

ใช่ค่ะเพราะว่าก็ซ้ายขึ้นด่วนเลยนะคะ
ส่วนทางด้านรักษาการผู้อำนวยการขอสมกก็บอกค่ะ
บอกว่าการจัดรถที่เป็นรถฟรีทั้งสองเส้นทางเนี่ย
ทำให้ประชาชนก็มีทางเลือกในการเดินทางมากขึ้น
ประชาชนอาจจะลดใช้รถส่วนตัวแล้วก็มาใช้รถสาธารณะมากขึ้น
จากการทดลองเนี่ยนะคะรถทั้งสองสายเนี่ย
ใช้เวลาเดินทางประมาณ๑ชั่วโมงครึ่ง
จากเดิมนะคุณมันติดเป็นสามชั่วโมงนะ
เพราะว่ารถทั้งสองสายเขาวิ่งตามแนว
รถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำรง
แล้วก็สายสีส้มตะวันตกช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมินบุรีไงคะ
ก็เดี๋ยวขอใช้เวลาทดลองประมาณสักเดือนหนึ่งก่อน
เดี๋ยวประเมินผลว่ามันตอบโจทย์ไหม
ถ้าเกิดตอบโจทย์ช่วยแก้ไขปัญหาได้
คนสนใจเยอะเดี๋ยวอาจจะเพิ่มจำนวนรถ
หรือว่าเพิ่มเส้นทางเป็นเส้นทางฟรีในอนาคต
แจ้งไว้นิดหนึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดใช้เส้นทางแบบนี้ทั้งวันนะ
เขาใช้เฉพาะช่วงเร่งด่วนคือหกโมงถึงเก้าโมงเช้า
แล้วก็สี่โมงเย็นถึงหกโมงครึ่งในช่วงเย็นนะครับ
ก็โทรไปสอบถามได้คอร์เซ็นเตอร์๑๓
มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางนะครับ